โปสเตอร์โปรโมทสำหรับโครงการที่มีการยุติการทำความรุนแรงต่อสุนัขนั่นเองค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมการกุศลของเหล่าคนบันเทิงที่มีใจรักน้องหมานะคะ
อาทิแหม่มคัทลียา เก๋ชนลดา มากกี้ราศี คิมคิมเบอร์รี่
โดนัทมนัสนันและปูปรายาเป็นต้น
ที่ต่างพร้อมใจกันโพสต์ท่าคู่กับกระเป๋ารูปน้องหมา
ที่ผลิตขึ้นเป็นพิเศษเพื่อโครงการนี้โดยเฉพาะค่ะ
ซึ่งจะจัดทำเป็นโปสเตอร์ประชาสัมพันธ
โครงการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสุนัข
เครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ห้า
ซึ่งรายได้จากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
จะมอบให้กับศูนย์ควบคุมสุนัขกรุงเทพมหานครเขตประเวทค่ะ

ได้รับความร่วมมือจากช่างภาพฝีมือดี
คิดเบนจรงคกุลเป็นผู้กดชัตเตอร์
สร้างสรรค์ผลงานสวยของเหล่าคนดังนั่นเองค่ะ
ภายใต้แนวคิดเติมเต็มความสดใส
ที่จะสื่อให้เห็นถึงมิตรภาพที่ดีของมนุษย์ที่มีต่อเพื่อนสี่ขาค่ะ
ก็เลยอยากจะให้มันมีดูสดใสมากขึ้น

ให้เข้ากับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง

ปีนี้เป็นแบบ เป็นหมาเป็นรูปกระเป๋านะฮะก็
ก็ทำให้สามารถคอนโทรได้ไม่ต้องห่วงมาก
นางแบบเขาก็จะไม่ต้องกังวลมากว่าน้องหมาจะโอเคไหมอะไรอย่างนี้
ก็ทำให้อาจจะทำงานได้ง่ายขึ้นสบายขึ้น
เก๋ชนลดาที่เดินสายบุญก่อตั้งมูลนิธิช่วยเหลือสุนัขและแมว
ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
ให้ทุกคนเล็งเห็นถึงความน่าเอ็นดูของสุนัขรวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกมากมาย
พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้หยุดการกระทำที่รุนแรง
ต่อเพื่อนร่วมโลกใบเดียวกันค่ะ
สุนัขเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์
แล้วก็เขาทำอะไรได้หลายอย่าง
บางทีฉลาดมากจากคลิปวิดีโอที่เราเห็นโดยสมัยนี้
เพราะฉะนั้นเขาแค่พูดไม่ได้เอง

ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าที่เก๋มีโอกาสได้มาเป็นจิตอาสาตรงนี้แล้วก็

หยุดการทำร้ายสัตว์เถอะนะคะ
เพราะว่าแค่นี้เนี่ยเราก็มนุษย์เราก็ทันสัตว์ทุกประเภทในโลกนี้แล้ว
สัตว์ที่เขาไม่ได้เป็นอาหารเพื่อเกิดมาเป็นอาหารพวกเรา
ละเว้นเขาไปบ้างก็หยุดการทำร้ายสัตว์โดยไม่จำเป็นค่ะ